มือมัดเท้าคว้านท้องเอาแท่งปูนใส่เข้าไปต้องการจะถ่วงน้ำ
ลงไปที่แม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมนะครับ

ศพที่เจอนั้นอาจจะเป็นคนไทยที่ลีภัยทางการเมืองด้วยนะครับ
จากกรณีที่ชาวบ้านในจังหวัดนครพนมนั้น
ไปพบศพถูกฆ่าแล้วก็ลอยอยู่ในแม่น้ำโขง
วันที่ยี่สิบเจ็ด หนึ่งศพ ยี่สิบเก้า หนึ่งศพ
ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
สภาพศพทั้งสองนั้นเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
แล้วก็เป็นการฆาตกรรมที่โหดเยี่ยมมากคุณผู้ชม

ใบหน้าบวมอืดจนไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใคร
ว่าใบหน้าเป็นอย่างไร
แขนถูกกุญแจมือล็อกเอาไว้ทั้งสองข้าง
แล้วมือเนี่ยเอามาอยู่ที่ด้านหน้านะครับ
ส่วนขาใช้เทปกาวพัน
พันกันลักษณะให้แบบนั่งคุกเข่าอยู่
แล้วก็มีการใช้ของมีคมแหวกไปที่หน้าท้อง
แล้วก็เอาท่อนปูนยัดเข้าไปต้องการจะถ่วงน้ำให้มันหนัก
แล้วก็สวมด้วยกระสอบป่านมัดด้วยเชือกแล้วก็ลวดอีกชั้นหนึ่งเพื่อถ่วงน้ำ
ถือว่าเป็นสภาพศพที่ฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยมมาก
กระทั่งมีกระแสข่าวว่าน่าจะเป็นศพของนายสุรชัยแซ่ด่านกับพวกแกนนำเคลื่อนไหวทางการเมือง
ที่ลีภัยทางการเมืองไปอยู่สปปลาวนะครับ
เมื่อวานเนี่ยพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมก็ประชุมร่วมกันกับตำรวจสภเมืองนครพนมแล้วก็สภธาตุพนม
ใช้เวลาการประชุมกันสองชั่วโมงครับ แล้วก็ออกมาบอกว่าตอนนี้นะตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งรวบรวมหลักฐานและอยู่ระหว่างการรอผลการชันสูตรของสถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นเพื่อนำมาสรุปผล ดี เอ็น เอ
รวมถึงอัตลักษณ์บุคคลของศพที่พบ ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นใครและมาจากไหนเป็นคนไทยคนลาวยังไม่ทราบ แต่คาดว่าจะเป็นการถูกฆาตกรรมมาแล้ว เจ็ดถึงแปด วัน
พบว่าถูกล็อกด้วยกุญแจมือซึ่งลักษณะใกล้เคียงกันกับทั้งสองศพที่เจอนะครับและน่าจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันที่ทำ
ก่อนนำศพไปโยนทิ้งแม่น้ำในช่วงห้าวันแล้วหลังจากนั้นก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนะครับถึงแม้ใช้ใช้ท่อนปูนหวังให้ถ่วงลงไปแต่มันก็ไม่จมมัน ก็ลอยอืดขึ้นมา ค่ะ
คดีนี้นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเร่งรัดให้ดำเนินการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์อย่างเร่งด่วนที่สุด จะใช้เวลานานแค่ไหนยังไม่สามารถบอกได้ต้องรอผลการตรวจสอบจากญาติหรือบุคคลที่สงสัยว่าเอ๊ะเป็นญาติหรือเปล่าให้นำตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไปให้แล้วก็ไปเทียบเคียงใครที่คนในครอบครัวหายไป
ไปแจ้งได้นะครับส่งพยานหลักฐานตอนนี้มีการส่งกุญแจมือเนี่ยไปตรวจหา ดี เอ็น เอ ของผู้ก่อเหตุแล้วอาจจะมีการหลงเหลืออยู่ก็ได้นะครับ ก็ส่งศพไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนะครับ
เพื่อพิสูจน์แล้วก็เก็บพยานหลักฐานไว้ตรวจดีเอนเอเก็บไว้เพื่อพิสูจน์ทราบว่า
ผู้ตายเป็นใคร นะครับแล้วก็ ตายที่ไหนตายเมื่อไหร่แล้วก็ ตายอย่างไรนะครับถูกฆาตกรรมหรือไม่ซึ่งจะต้องใช้ผลทางนิติเวชวิทยา เข้ามาประกอบ
ถ้าจากการดูสภาพศพแล้วเนี่ย น่าจะเป็นการ ฆาตกรรมแต่ยังยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะครับว่าน่าจะเป็นสาเหตุด้านไหนอย่างไรนะครับก็จะได้ตรวจ อ่า
สืบสวนในเชิงลึกต่อไป ถ้าญาติเขาติดต่อเข้ามาก็สามารถตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ได้นะครับว่าเป็นญาติเขาหรือไม่ครับ
กุญแจมือนี่เท่าที่ดู ยังยังไม่เคยเห็นมีการใช้ในส่วนของ เท่าที่ผมดูนะยังยังไม่เคยเห็นเลย
ยังไม่เคยเห็นมีการใช้ อืมกุญแจมือก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุที่ที่ต้องตรวจสอบ
น่าจะเชื่อมโยงอะไรได้พอสมควรว่ามาจากไหนเป็นของฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือเป็นของหน่วยงานใดนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวเรามีข้อมูลหลังจากที่ไปคุยกันกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีก็เบื้องต้นบอกว่ามีผู้ติดต่อเข้ามา
บอกว่าศพที่พบน่าจะเป็นคนในครอบครัวที่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
แล้วก็เป็นแกนนำแล้วก็ลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ที่ฝั่งลาวครับ ตั้งแต่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาติดต่อไม่ได้เลยครับ
หนึ่งในสามคนที่ลี้ภัยทางการเมืองนั้นเป็นคนพื้นเพที่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
ส่วนคนที่ติดต่อมานั้นเนี่ยยังไม่สามารถเดินทางไปดูศพได้แล้วก็จะมีการนำ ดี เอ็น เอ ไปตรวจสอบด้วยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่สะดวก
แต่จะเดินทางไปวันที่สองหรือสามคือพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เดี๋ยวทราบกันอาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าคนที่เราเจอเนี่ยเป็นใคร
เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองจริงหรือเปล่านะครับ